คือถ้าเกิดว่าคุณภาคภูมิหรือคุณผู้ชมอยากทานอะไรมากๆ

ทำไมไม่สั่งร้านใกล้สั่งทำไมไกล

อร์ต้องมาต่อว่าด้วยอะครับเนี่ยค่ะ

คนที่ออกไปรับคือคงไม่ใช่คนสั่งค่ะ

ไงก็อยากกินไงไม่เป็นไรไกลยังไงก็รอสองสามชั่วโมงก็รอ
เนี่ยแต่โชคดีนะที่ไม่เกิดการปะทะกันมากกว่านี้ค่ะ
ซึ่งคลิปนี้ ก็นั่นน่ะสิ ก็เป็นอะไรของเขานะ
โพสต์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรายเดอร์กับลูกค้าล่ะค่ะ
น่าเห็นใจรายเดอร์ที่ต้องส่งของไกลแฮชแท็กแอปสั่งอาหารสีชมพู
เราไม่เคยว่าถ้าต้องรอ ถ้าต้องรอนานเพราะเรารู้ว่าร้านที่เราสั่งอยู่ไกล
แต่ถ้าคนส่งพูดจาแบบนี้เราว่าอย่ามาทำเลยอาชีพนี้
เราอยากกินร้านที่เราสั่งคุณบอกว่าทำไมไม่สั่งร้านแถวบ้านกิน
เราผิดเหรอที่เราอยากกินร้านไกลอะเออคุณผู้ชมมุมมองคุณผู้ชมคิดยังไง
สะท้อนเข้ามาได้นะส่งข้อความมาบอกกันก็ได้ทั้งไลน์หน้าจอค่ะ
อาจจะรับช่วงต่อขี่มาส่งอีกทีนึงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้
ก็ใช่ไงคุณรู้อยู่แล้วแล้วยิ่งไกลระยะทางมันก็คำนวณกับค่าส่งใช่ไหมมันก็แพงขึ้นอะ